ลูกชิ้นหมูไหมคะลูกชิ้นหมูนี่นี่
ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมู
เคยขายได้ยอดสูงสุดเท่าไหร่

นี่ขายลูกชิ้นหรือขายโรงงานลูกชิ้น

อร่อยจริงๆเลย
ผมไม่ซื้อลูกชิ้นแล้วผมอยากซื้อคนนี้เนี่ย
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมา
สู้
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่สามระหว่างทีมสามซ่าบางกอกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพรซึ่งดูแลเด็กๆที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ
เต้นให้สุดแรงสามซ่าบางกอกสู้ กับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาจากจังหวัดนครสวรรค์ที่มาสู้เพื่อหาทุน
อาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
พวกเรามังกรจิ๋วเจ้าพระยา สู้ไม่ถอยค่ะ
สองยกที่ผ่านมาทั้งมังกรจิ๋วเจ้าพญาและสามซ่าบางกอก
ต่างสลับกันชนะตอนนี้เหลือเด็กที่เป็นตัวแทนทีมเพียงสองคนก็คือ
น้องไมโครโฟนจากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาและน้องเอย่าจากทีมสามซ่าบางกอก
ที่ต้องมาสู้กันในยกที่สามนี้ใครจะใช้ลีลาอะไรมาเรียกคะแนนจากกรรมการ
ห้ามพลาดการแข่งขันวันนี้ในร้องได้ยกกำลังซ่า
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่สอง
ผ่านไปแล้วนะสองยกด้วยกันนะครับ

ผมได้พลังจากน้องอัปเดตมาเต็มๆอยู่แล้ว
ตอนนี้คะแนนทั้งสองฝั่งต่างกัน

มังกรจิ๋วเจ้าพญาครับคะแนนสะสมอยู่ที่ห้าสิบห้าคะแนน
และทีมสามซ่าบางกอกคะแนนสะสมอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดคะแนน

คณะกรรมการพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับห้องเด็กซ่ากันก่อนนะฮะ

หายใจเข้า สู้ หายใจออก สา
ฮัลโหล ดูดิ เด็กซ่า
ครับผมพ่อเอครับตอนนี้ผมกำลังให้เด็กนั่งสมาธิกันอยู่ครับ
โอ้โห
รวบรวมสมาธิแล้วก็จะได้ไปปล่อยพลังบนเวทีครับผม
แซคอันนี้เห็นด้วยนะลูกดีมากเพราะว่าการร้องเพลงเราก็ต้องใช้สมาธิ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เด็กเตรียมความพร้อมให้ดีนะลูกนะ

ขอบคุณห้องเด็กซ่ามากครับ

Chị ơi.
เฮ้ยกำลังนั่งสมาธิอยู่ดี

ออกมา

เมื่อกี้ผมเห็นน้องๆกำลังตั้งสมาธิ
ผมก็เลยคิดว่าจะตั้งสมาธิไปด้วย
เพื่อที่จะแบบว่ามีสมาธิในการคอมเมนต์ของน้องครับ

ไม่ใช่อะไรหรอกง่วง
พี่ว่าสมาธิเนี่ยมีส่วนสำคัญไหมครับกับการร้องเพลง

ถ้าสมาธิไม่ดีเราหนึ่งจังหวะ

กังวลไปหมดเลยมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายมาก
โดยเฉพาะเวทีการประกวดนะ
ก็ต้องมีสมาธิดีบางทีวอกแวกวอกแวกไปหลุดเหมือนกันนะฮะ

ในยกที่สามนี้ยังเหลือผู้เข้าแข่งขัน

ที่ยังไม่ได้ขึ้นมาฟาดฟันกันบนเวที
ขอเชิญตัวแทนจากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาครับ
น้องไมโครโฟนครับ จะเลือกแผ่นไหนไปสู้ครับ ครับ
ผมก็จะใช้เพลงช้านะครับที่ผมใช้ประกวดบ่อยๆ
นั่นก็คือเพลงเสรีขอพรครับ
เพลงนี้ผมบอกได้เลยว่าร้องยากมากนะครับ
ส่วนตัวผมแล้วผมก็ รอไม่ได้เลยนะครับผม

มีสองคนครับ มีครูส้มครับครับผม
ชื่อนี้คุ้นๆนะครับผมใครเลยครับ
แม่น้องอัปเดตครับ อะ

แล้วก็แม่ผมเองนี่แหละครับ
โอ้โห มีแต่ ปรมาจารย์ด้านครูสอนร้องเพลงเลยนะครับผม
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องไมโครโฟนด้วยนะครับ
สู้ๆครับ คว้าคะแนนมาให้ได้นะครับสู้ครับ

สวัสดี
ไมโครโฟน

ไมโครโฟนเห็นบอกว่าหนูเนี่ย

การเชิญของเพื่อนเพื่อนไหมหรือว่าจากพ่อแม่ไม่ใช่ครับ

วันเด็กที่โรงเรียนพาผมไปช่วยแจกของให้เด็กที่โรงเรียนวิชาวดีครับ
เห็นบอกว่าหนูไปช่วยทำกิจกรรมด้วยเหรอลูกเหรอ?
ไปช่วยทำห่อหมกแล้วก็ช่วยเดินขายครับ
เหรอครับไปเดินขายที่ไหนลูก
ก็ตามซอยแถวนั้นแหละครับ

กี่กระทงไม่รู้แต่ได้แปดร้อยห้าสิบบาทครับ

แล้วหนูได้เงินวันนั้นหนูเอาไปทำอะไรลูก

ดีใจไหมที่ขายของหมดในวันนั้น

เขาบอกว่าหนูเนี่ยเป็นยอดนักขายจริงไหม?

ที่เขาบอกว่ามีชื่อเป็นยอดนักขายจริง
เพราะเขาอยู่บ้านเขาก็ขายของเก่งเหมือนกัน

ขายพวกลูกชิ้นไส้กรอกเนี่ยครับ

หนูไปเป็นพ่อค้าตัวน้อยช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายอย่างนี้เหรอลูก

ก็ไปกันอย่างนี้แล้วหนูก็ตามไปด้วย
เคยขายได้ยอดสูงสุดเท่าไหร่

หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
นี่ขายลูกชิ้นหรือขายโรงงานลูกชิ้น
ลูกชิ้นครับ

หนูไปขายงานอะไรจำได้ไหม
ร้านมันอยู่ในปั๊มครับแล้วมันก็เป็นช่วงปีใหม่ครับ

คนผ่านไปผ่านมาแล้วเขาก็ช่วงเทศกาลคนเที่ยว
เขาไม่มีอะไรกินเขาก็ต้องกินอะนะลูกใช่ไหม
เขาก็อร่อยของเขาก็อร่อย ป้าแย่เลย

วันนั้นเนี่ยที่น้องไปขายเนี่ยคือน้องเป็นพ่อค้าตัวเล็ก

ค่ะ เวลาลูกค้าเขาผ่านไปแวะปั๊ม อย่างเงี้ยค่ะ

แต่เห็นบอกว่ามีวิธีการเรียกลูกค้าของน้องอยู่อย่าง

ลูกชิ้นหมูไหมคะ ลูกชิ้นหมูนี่นี่
อันนี้ลูกชิ้นลูกเล็ก

เด้งหน่อยสิครับ

นี่ลูกชิ้นเอ็นหมู
ก็ดูน่าเอ็นดูเนอะลูกค้าก็เข้ามาซื้อกันอย่างนี้

เราจำลองภาพให้เห็นเลยดีกว่าไหม

สมมุติว่าหนูกำลังปิ้งย่างอยู่
ชุดละห้าสิบบาทครับ อร่อยอร่อยเลยครับ เออมันอร่อยไหมเนี่ยลูกลูกชิ้นเนี่ยเป็นลูกชิ้นอะไร

ลูก อ๋อจ่ายห้าบาทก่อนครับผมให้ชิมไม้หนึ่ง ครับ เอาเอาอันเกรียมๆหน่อยนะจ๊ะ
ขอโทษครับผมย่างดีไม่มีเกลียมสักอันครับ
โอเคเลิกมาอะมา อื้อหือ อื้อหือ

ไม่กล้าซื้อเลยอะ อ่า
เอาล่ะคนแรกซื้ออย่างขนาดนี้ดูคนที่สองดิครับ ซื้อไปซื้อไป ยี่สิบ

ครับ เฮ้ย เฮ้ย

เออผมไม่ซื้อลูกชิ้นแล้วผมอยากซื้อคนนี้

พี่ขอสองไม้

พี่ไม่มีตังค์มารูดการ์ดได้ไหม
เท่าไหร่นะสองไม้
อกไม้ราคากันเองครับ สองพัน ครับ
ขอโทษนะฮะ

สองพันนี่ลูกชิ้นหรือลูกเจ้าของร้านนะเนี่ย
ไม้สองไม้ กินแล้วจะยังไงนะ

หนูเคยเป็นแม่ค้ามาก่อน เออ

ขายแล้วก็ป้อนด้วยค่ะ
ลูกชิ้นมาให้ทานนะครับ โอเค นะครับโอเคนะครับ เอาลูกชิ้นมา เยอะๆ เอาลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น ยังไม่ได้กิน ไอ้พี่ ยังไม่ทันกินนี่เด้งใหญ่เลยลองกินดู คือหอยป้อนนี่ไม่มีอะไร
เอาอีกใช่ไหมคะ เอาอีกนะคะ เอาไปค่ะ เอาอีกใช่ไหมคะ เอาไปเลยค่ะ เอาอีกนะคะ

ครับคุณครับ อยากจะถามว่า คุณจะมาทำ

นี้เลยเหรอ

จิ้มน้ำจิ้ม
พอได้กับน้ำจิ้มนะ อร่อยมาก พอแล้ว อ๋องั้นเอาอีกแล้วอร่อยมากอร่อยอร่อยครับน้ำจิ้มอร่อยมากครับ รู้แล้วทำไมถึงขายได้หมื่น
นึง ก็มันอร่อย แล้วก็น้ำจิ้มดี ทำไมอะครับ

เมื่อกี้ยังชาชาข้างแก้มนี้อยู่ ครับผมถ้า

ไป ขอบคุณน้องแซคมากครับ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยครับ ขอบคุณมากครับ อ่าน้อง

วันนี้หนูจะมาสู้ด้วยบทเพลงอะไรลูก

คิดว่าสามสิบคะแนนวันนี้เราจะได้คะแนนจากคณะกรรมการกี่คะแนน
ไม่พอก็ไม่มีให้แล้วลูก

กับเสรีขอพรครับถ้าพร้อมแล้วมาฟังเสียงเพลงเสรีขอพรจากน้องไมโครโฟน แผ่น
แฟนทุกคน สงสาร เสรี
ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนจากนั่งลงเป็นท่าขายลูกชิ้นแล้วล่ะลูกเป็นไง?
เสรี
การแข่งขันยกที่สามเปิดศึกด้วยน้องไมโครโฟนเด็กชายสายประกวดที่มีรางวัลการันตีมากมาย
ชื่อเล่นชื่อน้องไมโครโฟน อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากทีม มังกรจิ๋วเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ผมเรียนอยู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ครับ
โรงเรียนของผมก็คอยสนับสนุนโรงเรียนวิชาวดีอยู่เรื่อยๆนะครับ
มีวันหนึ่งที่โรงเรียนของผมได้ไปบริจาคของให้กับโรงเรียนวิชาวดี และคุณครูก็ได้นำผมไปช่วยบริจาคของด้วยนะครับ
ผมก็เลยได้รู้จักโรงเรียนวิชาวดีครับ
ผมได้ทราบมาว่าครูใหญ่ของโรงเรียนวิชาวดี ต้องหาทุนค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กๆที่โรงเรียนวิชาวดี โดยการที่ครูใหญ่จะต้องทำห่อหมกไปขาย
เมื่อผมได้มารายการนี้ ผมและเพื่อนๆ จะช่วยหาค่าอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนวิชาวดีให้ได้มากที่สุดครับ
รักน้องไมโครโฟนน้อยๆแต่ให้รักผมนานๆ
ช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ให้กับน้องไมโครโฟนและทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาด้วยนะครับ

สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา
ให้เสียงกังวานหวานแววหูดังมีมนตรา
ขอให้เมตตา
มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตร
ใครเห็นสักนิด ขอ ให้ลุ่มหลง วอหลวงพ่อเหลือว่าสาวชะโงก
ใครเห็นต้องงง
กราบหลวงพ่อคง ลงนะเออจัง เสรี ไม่หล่อขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์คลัง
หลวงปู่ทวดวัดช้างให้
โปรดได้ช่วยดน แฟนๆทุกคน
สงสาร เสรี
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพอแล้ว
กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
โปรดได้ช่วยดน
แฟนทุกคน
สงสาร เสรี

น้องไมโคร

มั่นใจมากคือรู้

ยากมากถือว่า

สงสารเสรีมี

ขายลูกชิ้นเราล่ะลูกเป็นไง ลองสิลูกอะ แฟนๆทุกคน
ปากเยอะๆผมว่า perfect
คือท้ายเพลงตั้งแต่ท่อนฮุกมาเสียงเหมือนเสียงน้องเริ่มมานะ
ลูกไหลลูกอะไรเริ่มมาเรื่อยลูก ฝึกต่อนะลูกหนูจะเก่งมากเลยครับ

เจนนี่ล่ะลูกเจนนี่รู้สึกยังไงบ้างครับกับเพลงนี้เสรีขอพร
เก่งมากค่ะก็รู้สึกว่าน้องมีความมั่นใจพอสมควรถึงเลือกเพลงยากมาประกวดนะคะเพลงนี้
เจนนี่เคยได้ยินหลายเวอร์ชั่นแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นหนึ่งที่ดูแล้วประทับใจ
เพราะว่าเวลาน้องร้องเพลงอะมันมีเสน่ห์เพราะว่าเราหล่อด้วยอะไรด้วยแหละเนาะ ดูท่า
แล้วก็รู้จักแบบใช้เสน่ห์ที่ตัวเองมีอยู่ในการนำมาใช้ให้ถูกที่ถูกทางก็
เป็นเด็กที่เก่งร้องเพลงขายลูกชิ้นยังไงก็
ลื่นแล้วก็มันดูน่ารักอะคือจริงๆอะเพลงของคุณเสรีรุ่งสว่างเนี่ยคือลูกเอื้อนของแกเนี่ยมันมีเอกลักษณ์แล้วก็มันยากแต่ผมบอกได้เลยว่าเด็กคนนี้ไม่เหมือนใครในโลกนะฮะเพราะธรรมดาแล้ว

จากตรงนี้ไม่ใช่ฮะ อยู่ที่คิ้ว โอ้ คือแกเล่นลูกคอแล้วคิ้วแกก็ดึกดึกดึกดึกดึกดึกไปเรื่อยเนี่ยผมฟังเพลงแล้วก็ฟังตาม
เนี่ยเก็บเอกลักษณ์ตรงนี้ไว้ผมเชื่อว่าการที่ร้องเพลงไปด้วย
ยักคิ้วไปด้วยมันมันรู้สึกมีเสน่ห์เก็บเอาไว้เลย
แล้วจะสุดมากเก่งมากครับขอบคุณนะ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
จริงแล้ววันนี้นะลูกที่หนูได้ใจจากคณะกรรมการนั่นก็คือ
สิ่งหนึ่งเลยก็คือความมั่นใจที่พกมาด้วย
อันนั้นคือสิ่งที่ดีเวลาที่เราก้าวขาขึ้นบนเวที
พอมีความมั่นใจมามันได้มาห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วลูกเหลืออีก
เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถด้านหน้าเวทีที่เรามีอยู่
บวกกับเสน่ห์อย่างที่พี่หอยพี่สุพี่เจนนี่บอกเอาไว้
ลูกยักษ์คิ้วหลิวตาจริงขึ้นเวทีเนี่ย
มันต้องมีรูปแบบนี้เขาเรียกว่าหน้าเป็น

ฟังไมโครโฟนร้องแล้วรู้สึกยังไงครับ
โฟเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ อ่า

คะแนนจะไปไหนคะเนี่ย
คะแนนเต็มเพลงนี้ก็คือสามสิบคะแนน

นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ
มาแข่งขันในวันนี้ผลจะเป็นยังไงมาฟังกรรมการกันครับ
ทุกท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนนคะแนนเต็มเพลงนี้ก็คือสามสิบคะแนน

สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ

และคะแนนของน้องไมโครโฟนคือ

แล้วเกมดีเลยนะครับยี่สิบเจ็ดคะแนนไม่น้อยเลยนะลูก

ไมโครโฟนจากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญา

ได้วันนี้ยี่สิบเจ็ดคะแนน
นะครับและนี่ก็คือความส
ครึ่งแรกของยกที่สามของร้องได้ยก

ไมโครโฟนเลือกเพลงยากมาแข่ง
และทำได้ดีคว้าคะแนน
ไปก่อนในยกนี้ ยี่สิบเจ็ดคะ

น้องไมโครโฟนครับ ท่อนที่น้องไมโครโฟนบอกว่าเป็น ครับ

ท่อนที่กังวลที่สุดพี่แซคนั่งดู
น้องไมโครโฟนร้องแล้วว่าโอ้โห

ม ก็เพราะว่าผมตั้งใจหา

น้องไมโครโฟนจากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญา

และตอน

ให้กับน้องโฟนนะครับผม ไปทาน ครับ

บไป
น้องไมโครโฟนผู้มีพรสวรรค์ในการ
ร้องเพลงและยังใช้ความสา
มารถในการร้องเพลงมาช่วยแม่ขาย
ลูกชิ้นจนได้ยอดขายทะ
ล่มทลายแบบนี้ความสา

ต้องทำให้ทีมสามซ่าบาง
กอกหวั่นไหวบ้างแน่ใน
ตอนต่อไปน้องเอย่าตัวแทนคนสุดท้าย

ได้ต่อในร้องได้ยกกำลัง
ซ่า

เล่นเป็นนางร้ายค่ะ

นอกจากผมคนเดียว

นี่เป็นของนุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอให้
ด้วยขอให้ด้วยขอให้ด้วย

ลุงไข่หลั่นไข่ละพอลาลาเอ้าห่อให้ด้วย